ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูเรื่องของป้ายแก้ง่วงกันหน่อย
เราก็ไปหาคำตอบให้แล้วว่าเออทำไมเขาต้องมีป้ายแก้ง่วง
ตแก้ง่วง เขตแก้ง่วง
ได้โพสต์ภาพเอาไว้มาถึงนี่เจอตรงนี้เขตแก้ง่วง

เห็นไหมเพื่อแก้ง่วง
เดี๋ยวโทษนะคะแล้วระหว่างสองกิโลตรงนั้นน่ะ ก็

หรือว่าเพื่อนร่วมทางจะได้อย่าหลับนะอย่าหลับนะ
เขาคงวิจัยมาแล้วนะว่าสองกิโลเนี่ยยังเป็นระยะปลอดภัย
พอบอกไม่ก็อาจจะตื่นตัวขึ้นมาอีก

เอามาเจออีกป้ายหนึ่งเขตแก้ง่วง

ฉลามวานเป็นฉลามหรือวานอรัชพร

และคำตอบคือ

เป็นภาพป้ายบอกทางริมถนนสามสี่ศูนย์นะครับ
ช่วงขาเข้าจังหวัดสุพรรณบุรี
เลยทางแยกอำเภอบางปลาม้าไปประมาณหนึ่งกิโลนะครับขาขึ้นจังหวัดชัยนาธ
เราก็ลงพื้นที่ไปสำรวจนะครับท่านผู้ชมครับ เจอจริงๆนะฮะ
ป้ายคำถามป้ายคำตอบเขตแก้ง่วงอย่างที่เห็นในคลิปเลย
นอกจากง่วงจอดพักที่เจอเป็นปกติอยู่แล้วไปเจอจริงนะครับ
คือในคลิปที่เขาแชร์ไปเนี่ยคนเข้ามาแสดงความเห็นเยอะนะฮะ
ระหว่างขับขี่ ช่วยป้องกันการหลับใน บางคนก็แซวบอกคนขับอ่านป้ายแล้วอยากรู้คำตอบ
อนาคตเนี่ยเปลี่ยนเป็นป้ายดิจิทัลก็ดีนะจะได้สนุกมากขึ้น จะได้เปลี่ยนคำถามไปได้เรื่อย
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวแบบขับผ่านมารอบหน้าโอ๊ยเจอแล้วรู้คำตอบไปหมดแล้วไม่ตื่นเต้นแล้ว นะฮะ
คอมเมนต์บอกว่าเจอแบบนี้ไม่ง่วงหรอกแต่ปวดหัวมากกว่าต้องไปหาคำเฉลยแทน
ทางนักเดินทางคนหนึ่งนะฮะที่เขาเจอป้ายตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองฟังเขาหน่อยกันแล้วกันนะฮะตอนเขาไปเจอป้ายแล้วเป็นยังไง
น่าจะช่วยช่วยแก้ง่วงได้นะครับ น่าจะได้ครับ ได้ตรงไหนอะ ก็ก็งงอยู่เลยครับเลยต้องตาสว่างหมดแล้วครับ นี่พี่เขาบอกจากง่วงเป็นงงแทน แล้วตาสว่าง
ป้ายตรงนี้นะครับเป็นของทางแขวงทางหลวงสุพรรณบุรีที่หนึ่งนะครับ ทางผู้อำนวยการแขวงทางหลวงสุพรรณบุรีที่หนึ่งนายสรันรัตน์พวงพัฒน์บอกกับเราว่าโครงการติดป้ายเพื่อแก้ง่วง
เป็นการนำร่องโครงการเพื่อป้องกันและก็ลดผลกระทบจากอุบัติเหตุบนทางหลวงที่เกี่ยวเนื่องจากการขับขี่หลับใน
แนวคิดก็คือจะมีป้ายชุดคำถามให้ประชาชนที่ขับขี่รถบนถนนเนี่ยได้เกิดความตื่นตัวในการขับขี่ แล้วก็จะมีเส้นที่ตีเอาไว้เป็นการเตือนเวลารถเสียหลักออกนอกเลนด้วย มันจะ มีแรงสั่นสะเทือนขึ้นนะฮะเป็นการกระตุ้นเตือนให้ผู้ขับรถเนี่ย ไม่หลับในแอืม โอ้ ค่ะ ล้วก็ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา
คงจะมีทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะครับแต่โดยมากแล้วก็จะได้รับกระแสตอบรับที่ดีนะครับเพราะว่าการที่ขับรถขี่ผ่านไปแล้วก็มีคำถามเนี่ยก็จะทำให้เกิดความตื่นตัวแก่ผู้ขับขี่นะครับรวมทั้งผู้เดินทางที่ร่วมเดินทางไปด้วยนะครับ
ล่าสุดมีข้อมูลนะครับว่าเขตแก้ง่วงที่มีป้ายเหล่านี้นะครับเป็นโครงการวิจัยของหมวดทางหลวงบางปลาม้านะครับ เพิ่งจะทำขึ้นใหม่กำลังอยู่ระหว่างการรอดูผลตอบรับจากผู้ใช้รถว่าจะเป็นไปในทิศทางใดซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าผลตอบรับก็มีกระแสดีเกินคาด แต่ว่าข้อมูลเนี่ยเขาบอกต้องเอาไปวิจัยพัฒนาต่อ นะว่า อนาคตมันช่วยลดผลกระทบจากการอืม ใช่ค่ะ